ซึ่งเกมในรอบรองชนะเลิศนะคะระหว่างเมืองทองยูเนเต็ดกับอาร์มี่ยูเนเต็ด
มันมากๆพิชชี่มีภาพมาฝากในหนึ่งนาทีมีเฮค่ะ หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปดู
ซุปเปอร์ความมัน เอฟ เอ คัพเมืองไทย ระเบิดความมันกันไปแล้วในรอบรองกับศึก เอฟ เอ คัพเมืองไทย ที่ได้คู่ชิง เมืองทองยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่กว่าจะเข้าถึงรอบชิง ทีมกิเลนผยองต้องเจอของแข็งอย่าง
มี่ที่เกมนี้สู้กันดุดันดุเดือดทะลุจอ
ชนิดที่หวิดเกือบได้เห็นแม่ไม้มวยไทยในสนาม
ซึ่งเกมการแข่งขันก็เหล้าใจ
เมื่อสุดท้ายสกอร์มาเท่ากันที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
และอีกไม่กี่อึดใจจะหมดเวลาอยู่แล้ว
ในช่วงไม่กี่เพลากรรมการจะพ่นลมเป่านกหวีด
เจ้าหมุยธีรศิลป์แดงดา ก็มาซัดประตูชัยเข้าไปแล้ว
มายืนช่วงบีบหัวใจชนะไปแบบล้มจับ
เพื่อนๆเลยขอวิ่งมาล้มทับให้สาแก่ใจอย่างที่เห็น
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ